ดอกไม้สวยมากเลยนี่แก่มัวแต่นอนอยู่นั่นแหละ
มาดูดอกไม้โอ้ยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
เพื่อนมันผิดหวังช้ำรักก็เลยพามาดูดอกไม้แต่ไงเราไปเมานอนหลับอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้เลยนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะเช้าเช้าแบบนี้ลุกมาดูสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
วันนี้จะต้องเจอกับฝนเจอกับหนาวเจอกับฝุ่นหรือเจอกับอะไรกันบ้าง
ดูข้อมูลเพิ่มเติมเบื้องต้นกันก่อนนะคะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ถ้าพูดถึงเรื่องของฝนเนี่ยตอนบนเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ
จะมีภาคใต้ที่จะมีฝนแต่สิ่งที่คนในเมืองอาจจะกังวลก็คือเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
จะเห็นว่าขณะนี้ประเทศไทยกรุงเทพมหานครติดอันดับสามของโลก
หรือว่าประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปลายอยู่ในช่วงของการที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
เพราะฉะนั้นเด็กผู้สูงอายุผู้ที่มีปัญหาเรื่องของปอ
เรื่องของทางเดินหายใจต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย
ส่วนเชียงใหม่ติดอันดับสามสิบสี่นั่นเองนะคะ
เรื่องของอุณหภูมิกันบ้างค่ะดูจากโมเดลจำลองนี้ของวินดี้นะคะ
จากที่เคยได้แจ้งคุณผู้ชมไปว่าถ้าพื้นที่สีเหลืองในอุณหภูมิประมาณยี่สิบองศาเซลเซียส
สีเขียวประมาณสิบองศาเซลเซียส
วันนี้นะคะอากาศก็จะอุ่นขึ้นนิดนึงจากเมื่อวานนี้
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะสีเขียวเริ่มแผ่มาแล้วเห็นไหมคะ
ก็จะกินพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางรวมถึงกรุงเทพด้วย
พรุ่งนี้จะรู้สึกหนาวเย็นขึ้นกว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ขณะที่ภาคเหนือตอนบนเย็นหนาวแล้วภาคใต้ก็จะมีฝนนะคะ
อากาศก็จะแตกต่างกันแบบนี้ฝนวันนี้เกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชม
ก็คือจะตกตั้งแต่ช่วงเช้าไปบ่ายไปเย็นนะคะสำหรับกรุงเทพมหานคร
อีกเช่นกันโมเดลนี้ก็ทำให้เราเห็นนะคะว่าพื้นที่สีฟ้าก็
คือพื้นที่ที่จะมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็เตรียมพร้อมตัวเองสำหรับการที่จะเดินทางไปที่ไหนกันด้วย
ส่วนคลื่นภาคใต้นะคะยังรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคลื่นสูงมากนักเป็นลักษณะทะเลสงบ
จะมีคลื่นสูงมากกว่าพื้นที่อื่นอื่นหน่อยนะคะส่วนใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ชม
พื้นที่ภาคอีสานหลายจังหวัดนะคะตอนนี้ก็สวยงามมาก
อย่างที่นี่เลยค่ะกาลสินค่ะคุณผู้ชมพระอาทิตย์ขึ้นมาโอ้โห
งดงามนะคะชาวบ้านบอกตอนนี้อากาศหนาวเย็นลงเรื่อยแล้วนะคะ
หมอกก็ปกคลุมทั่วพื้นที่เช้าเช้าเนี่ยจะมีน้ำค้างตามยอดย่า
ตามท้องทุ่งนาต่างพอหยดน้ำกระทบกับแสงพระอาทิตย์ก็กลายเป็นแสงสีทอง
งามอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะแต่คุณผู้ชมระมัดระวังสุขภาพกันด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็มีฝนนะคะเดี๋ยวอากาศหนาวอีก
แบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดอาการป่วยโรคระบบทางเดินหายใจกันได้ง่ายนะคะ
แล้วนอกจากสุขภาพของคนแล้วอย่าลืมเผื่อแผ่ดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยเช่นกันนะคะ
จากอีสานเราไปทางภาคกลางแถบจังหวัดลบบุรีกันหน่อย
ช่วงกลางวันแดดแรงนะคะกลางคืนกับเช้าเช้าเนี่ยอากาศเย็น
แต่ว่าพอสายมาเนี่ยพระอาทิตย์ส่องมาโอ้โหจะเห็นวิวสวยแบบนี้แหละค่ะ
ทุ่งทานตะวันค่ะคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายรูปกัน

อยู่ในพื้นที่ตำบลนิคมสร้างตนเองจังหวัดลบบุรีนะคะ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วแนะนำค่ะคุณผู้ชมว่า
อุดหนุนสินค้าจากชาวบ้านเป็นการกระจายรายได้คืนสู่ชุมชนด้วย
นี่นะคะมีเมล็ดทานตะวันคั่วทานกันสดแบบนี้
เป็นของฝากที่ดีในช่วงหน้าหนาวกันเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร

เราก็ต้องทำใจทำตัวให้เข้มแข็งเอาไว้นะคะ
อย่าไปแก้ปัญหาผิดที่ผิดทาง
การพึ่งพาสุราหรือว่าสารเสพติดไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ
ดิฉันคงต้องไปฮิ้วเพื่อนกลับบ้านก่อนแล้วค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ตื่นได้แล้วแก ไอ้ทิศจะไปอะไรกับเขา เขาไม่เอาเราก็ไม่ต้อง